อีกแล้วสายตี้ปาร์ตี้ค่ะ
คราวนี้ก็เป็นการปาร์ตี้ยาภายใต้แสงสีและเสียง
แต่ว่าคราวนี้ตำรวจบอกว่าไม่เหนื่อยเกินไป
เพราะไงล่ะจับได้คาตานั่งล้อมวงเสพยากันค่ะ
นี่ค่ะหลักฐานทนโทษเลยนะคะ
คนที่จับกลุ่มไปได้ปรากฏว่าตรวจปัสสาวะทั้งสิบคน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ปัสสาวะเป็นสีอะไร สีม่วงค่ะไม่รอดนะคะ คือตำรวจสองหน่วยงานนะคะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกพินโยป้อมสถิตผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ของกองบัญชาการตำรวจนครบานไปร่วมกับตำรวจในท้องที่
ก็คือตำรวจสพพระประแดงนะคะบุกทลายแก๊งตี้แก๊งตี้ภาษาวัยรุ่นนะ

ภายในห้องพักเลขที่ สี่ศูนย์เก้า ชั้น สี่
ของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จับกลุ่มได้สิบคนสิบคนเข้าโครงการคนละครึ่ง
คนเป็นชายห้าคนเป็นหญิง
คือครึ่งหนึ่งเป็นชายครึ่งหนึ่งเป็นหญิงค่ะ
นำโดยนายธิระแสงคงอายุ ยี่สิบห้า ปีแหมวัยเบญจเพสพอดีเลยนะคะ
นางสาวอิสราหลำเจริญอายุยี่สิบห้าปีนี่ค่ะ
นายวัศธรพึ่งสวนอายุยี่สิบสามปี
นางสาวจิราพันธ์บุญแก้วอายุยี่สิบสามปี
นายนิคมแสงทองอายุยี่สิบสองปี
นางสาวนันทนาปินสันเทียอายุยี่สิบเอ็ดปี
นางสาวทิพย์สุดาศรีลาสัยอายุยี่สิบปี
นางสาวเพชราคำรักอายุยี่สิบปี
นายพักควัฒน์บุญรอดอายุยี่สิบปี
สิบนายคมเดชเรืองนุ้ยอายุยี่สิบสามปีนะคะ
แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปว่าคือมันคาตาเลยอะ

นั่งล้อมวงเสพยาเคอยู่นะคะ
ทำกลางแสงสีเสียงเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมคะกำลังตื๊ดกันเลยอะ
แล้วตำรวจไปพบยาเคจำนวนหนึ่งสิบถุงค่ะ
น้ำหนักชั่งไปชั่งมาประมาณ เก้าจุดสี่ กรัมนะคะพร้อมกับอุปกรณ์การเสพ
ตำรวจควบคุมตัวทั้งสิบคนไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายที่โรงพักพระประแดง
ปรากฏว่าทั้งหมด ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะแน่นอนว่าต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
สี่ข้อกล่าวหาด้วยกันหนึ่งร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สอง
สองเสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่สองอันนี้ข้อหาเสพค่ะ
สี่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคอ้าว
แล้วเจ้าของโรงแรมจะโดนด้วยไหมแน่นอนค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการเรียกเจ้าของสถานที่ดังกล่าวนะคะ
สอบปากคำเพิ่มเติมว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
ที่รื้อปล่อยประละเลยให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
มั่วสุมกระทำการแบบนี้นะคะแหม

เครียดจากโควิดก็เลยมารวมตัวกันปาร์ตี้

เครียดหนักกว่าเดิม จะเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เครียดหนักกว่าเดิมค่ะ ใช่